คุณผู้ชมค่ะรอพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า

ทะเลกับภูเขาคุณชอบอะไร?

มาขนาดนี้นะคะเข้าเรื่องเลยแล้วกันค่ะ
จะบอกว่านักแสดงดาราหลายท่าน
นี่ไม่อยู่กรุงเทพแล้วจ้า
ไปอยู่ภูเขาไปอยู่กับต้นไม้

คนแรกเลยน้องเกรสการก้าวของเรา

ของวงการหนีกรุงค่ะไปพักผ่อนกับธรรมชาติสุดสวย

มาดูนิดนึงบรรยากาศดีมาก

ขาวหวานละมุนละมุน

เออนะหัวเราะกับลำทานไปแบบนี้เออ

ใครเรียกฉันเออ

เออนะคะก็น่ารักดีนะคะ
เกรทเนี่ยเขามีคลิปสวยฉ่ำด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ

อย่างกับไปเมืองนอกเนี่ยนี่ประเทศไทยเนาะ
เที่ยวเมืองไทยกันคุณผู้ชมค่ะสนับสนุนนะจ๊ะ
ไปดูต่อกันดีกว่าความสวยความงาม

โอ้โหบอกเลยเห็นภาพสาวน้ำตาลแล้วบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะชมวิวว่าสวย
หรือว่าบอกน้ำตาลสวยดีก็คือสรุปทั้งสองอย่างเลยละกัน
วิวแล้วก็น้ำตาลด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาเนี่ยมีแอบเซ็กซี่เบาด้วยนะเว้าองค์เว้าเอวแหม
ไม่รู้เจ้าของก็ห่วงหรือเปล่าพี่แจ๊
ไผ่ใช่ไหมไม่ห่วงหรอกพี่ไผ่น่าจะถ่ายให้ด้วย
นี่แหละก็หวานใจเขาพี่ไผ่นี่แหละนะคะ
เป็นคนถ่ายให้ค่ะอิจฉานะ
แฟนก็ว่าหล่อแล้วนะถ้าแฟนถ่ายรูปดีเนี่ย
อันนี้คือกำไรนะ นะคะ ก็เห็นรูปกันไปนะฝากถึงเรื่องผลงานนิดนึงแล้วกัน ใช่
เดี๋ยวน้องกำลังจะมีผลงานในเรื่องส้มปล่อย
ใช่ส้มปล่อยเป็นภาพยนตร์เปิดตัวก่อนโควิดก่อนหน้านี้นะ
เป็นเรื่องของสาวเหนือแก่นเซียวแสนสนนี่แหละเธอรอติดตาม
คุณผู้ชมมาปิดท้ายกันดูนิดนึงละกันนะคะ
กับสาวเนี่ยไปเยอะแล้วมาหนุ่มบ้างดีกว่า
น้องพีพี งานดีอะ
เจ้าตัวเนี่ยก็มีคอนเทนต์กับวิวธรรมชาติเหมือนกันนะจ๊ะ
คนอะไรถ่ายรูปง่ายก็ดูดี
คุณขาเนี่ยเขาแค่ยืนล้วงกระเป๋านะ
แล้วก็หันหลังแบบชิวเลยหันหน้ามานิดนึง
อะใครเรียกอะเออเนี่ย

เป็นเราเนี่ยกว่าจะลงรูปได้ โอ้โห นะคะ เป็นเรานี่ใครบ้างคะพูดชื่อค่ะ พูดชื่อก่อน

แต่ว่าจบทริปนี้ดิฉันเห็นแล้วว่าดิฉัน

ชุดเดรสสีขาวกำลังมา